เรื่องต่อไปนี่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ย
มันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวสิ
มันเป็นกระดาษที่มีความหมาย
และทำให้คนทั่วทั้งประเทศไทยติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นของใคร นะฮะ
เมื่อวานนี้กลายเป็นว่ามีความคืบหน้ากับการที่เจ้าหน้าที่กองปราบ
ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปสอบสวนพยานปากสำคัญสำคัญในคดีหวย สามสิบ ล้าน
วันนี้เป็นพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ปลุยสอบก็หมายถึงกองปราบนะ
ผู้บังคับการถึงดาบตำรวจหวยสามสิบล้าน
รวมทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัดสอบตั้งแต่เช้ายันมืดเจ็ดชั่วโมง
ได้ข้อมูลอะไรบ้าง
เมื่อวานโอ้โหพอข่าวเสนอไปว่าเจ๊บ้าบินถูกเจ้าหน้าที่กองปราบนำตัวไป
นึกว่าถูกฮิ้วถูกอุ้มถูกจับนะฮะ
เรามาฟังความคืบหน้าในคดีนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะเมื่อวานถือเป็นความคืบหน้าที่สำคัญครับ
โดยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม
พร้อมตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปราม
ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคุณ
เพื่อติดตามคดีชิงสลาก
ใบเดียวเท่านั้นแหละสลากรางวัลที่หนึ่ง
เลข๕๓๓๗๒๖ใบเจ้าปัญหา
ใบนี้ที่ทำให้คนไทยติดตามกันทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ

เพื่อที่จะกระจายกำลัง สี่สิบถึงห้าสิบ นายไปใน เจ็ด จุดเป้าหมาย
ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ
โดยมีการที่จะนำตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มาสักถาม
โดยมีนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจโท

รวมถึงนางรัตนาพรสุภาทิพย

นางพัชริดาพรมตาป้าพัด

เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่สองคน

ค่ะบอกคนคนนี้นะคะบอกว่าเห็นหมวดจรูนเป็นคนก้มลงเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ภายในตลาดเรสซิตี้

รวมทั้งหมดเนี่ยที่เจ้าหน้าที่กองปราบทำการสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่งคือ ค่ะ

ก็ไล่เลียงตั้งแต่เวลาประมาณ สิบ นาฬิกาครับ
พันธ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วงภูมิกับการห้า

นำกำลังไปที่บ้านของนางรัตนาพรหรือป้าบ้าบิน
โดยเจ้าหน้าที่กว่าจะเข้าไปได้
สื่อมวลชนตอนแรกห้ามเข้า
เจ๊บ้าบินก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้สิทธิ์ข่าวเข้าไปบันทึกภาพ
เจ้าตัวพยายามเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่อยู่เป็นเวลานาน
กว่า๑ชั่วโมงเพื่อรอทนายความครับ
ทนายความเดินทางมาถึงบ้านเจ๊บ้าบิน
ก็เลยต้องเดินทางไปกับตำรวจกองปราบ
โดยมีทนายความเดินไปด้วยเดินทางไปด้วย
ระหว่างทางแวะไปไหนฮะ
แวะไปรับป้าพัด
พัชริดาที่ขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ

ห่างจากตัวเมืองกาลไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพาทั้งคู่ไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหก
โดยมีพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเดินทางลงมาสอบสวน
ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยตัวเองเลยคุณ
คือไปหาป้าบ้าบินก่อน

จากนั้นผู้บังคับการตำรวจสอบสวนกลาง

มายังจุดนี้มาสอบปากคำด้วยตนเองครับ

ประเด็นสำคัญในการสอบปากคำครั้งนี้นะคะ
ตำรวจกองปราบเชิญตัว

พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
คนนี้เนี่ยชื่อและตำแหน่งเนี่ย
หายไปจากคดีนี้นานพอสมควรเหมือนกัน

ได้ยินตอนแรกนู้นนะฮะ
ที่บอกว่าเรียกหมวดจบรูนมาคุย

แล้วก็จะได้แบ่งเงินกันคนละ

แล้วก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ

เขาก็มาคุมคดีกันด้วยตัวเองกันนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานในการสอบปากคำก็

เพราะว่าตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคะ
เป็นผู้นำครูปรีชาและหมวดจรูน
ไปเจรจาแบ่งเงิน

ซึ่งคำให้การของพลตำรวจตรีสุทธิ

เบื้องลึกของคดีมากนัก

สอบสวนในท้องที่เป็นผู้ดำเนินการ

หลังจากนั้นชื่อของท่านก็หายไปในช่วงกลางของการทำคดี
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจห้านายที่กองปราบเขาเชิญตัวสอบ
ก็จะมีทางด้านของผู้การจังหวัดนั้นหนึ่ง
แล้วก็จะมีทางด้านของพนักงานสอบสวนต่างๆอีกสี่นะครับรวมเป็นห้า
ซึ่งข้อมูลที่ได้จากทางตำรวจส่วนใหญ่
ก็ทางตำรวจเขาก็ยังยืนยันข้อมูลที่เขาสอบกัน
ก็คือที่เชื่อว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นของครูปรีชา
เพราะการให้เข้าปากคำแต่ละครั้ง
ตั้งแต่ครั้งแรกของร้อยตำรวจโทจรูล
มันไม่สามารถระบุข้อมูลใดเกี่ยวกับที่มาของลอตเตอรี่ได้
เป็นเหตุให้ตำรวจมีมูลเชื่อได้ว่าเจ้าของที่แท้จริงน่าจะเป็นครูปรีชา
เพราะว่าหมวดจรูนยืนยันมาตลอดว่าจำหน้าแม่ค้าไม่ได้จริง
พยายามแล้วก็ทำไม่ได้จริง
ซึ่งภรรยาก็เป็นการยืนยันตรงกันนะ
หมวดจรูนปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยออกไปจากบ้านบ่อยนัก
เวลาไปซื้อของก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ตำรวจของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ชุดสอบสวนตั้งแต่ต้น
เขาก็เลยให้การกับกองปราบว่าแบบนี้ให้เหตุผลแบบนี้
ส่วนเรื่องของเจ๊บ้าบินป้าพัด
และนายแผนให้การว่าอย่างไรบ้าง
เมื่อวานในขณะที่ทั้งสามคนนี้นะฮะ
ให้การกับเจ้าหน้าที่กองปราบอยู่
ปรากฏว่ามีข่าวโคมลอยออกมานะ
ว่าสุดท้ายแล้วเจ๊บ้าบินรับสารภาพ
ว่าไม่ได้ขายสลากเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ให้ครูปรีชา ค่ะ
ยังยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ออกมาเลย
แต่ข่าวมันกระจายไปในโลกโซเชียลมากมายแล้ว
เจ๊บ้าบินรับสารภาพนะครับ
โดยเรื่องนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลย

เจ๊บ้าบินแม่ค้าที่อ้างว่าขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชาเนี่ย
ไม่ได้มีการกลับคำให้การที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้
โดยพนักงานสอบสวนได้สอบถามว่าจะกลับคำให้การหรือไม่
แต่เจ๊บ้าบินยืนยันที่จะยังคงให้การเช่นเดิม

แต่พนักงานสอบสวนเห็นพิรุธบางอย่าง
ที่ไม่ตรงกับคำให้การที่เคยให้ไว้ตั้งแต่แรก
โดยขณะนี้ตำรวจยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำ

ก็คือโดยรวมไม่ได้กลับคำให้การนะ
ยังพูดเหมือนเดิมก็คือยังยืนยันในตัวของครูปีชา

แต่ว่ามันมีบางท่อนบางคำพูดบางช่วงบางตอนเนี่ย

แต่ตำรวจก็ยังบอกเราไม่ได้เหมือนกัน
ส่วนทางฝั่งของป้าพัฒน์หรือว่านางพัชริดาพรมตา
ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาว่า
คำให้การของป้าพัฒน์นี่เป็นแบบไหน

แล้วก็มีตำรวจหญิงเนี่ยติดตามตัวตลอดเวลาเลย อืม
นายแผนชื่อใหม่ เอ๊ะเป็นใครนะ นี่เขาก็บอกว่านายแผนเนี่ยเรา ค่ะ อ่า

นายแผนเป็นคนเดียวที่ให้ปากคำแตกต่างไปจากเดิม
จากคราวแรกที่ระบุว่า
เป็นผู้เห็นว่าร้อยตำรวจโทจรูลเก็บลอตเตอรี่ขึ้นมาจากพื้น
แต่การสอบปากคำเมื่อวานนี้นายแผนกลับคำให้การว่า
ตนแค่ได้ยินเสียงแว่วมาว่ามีคนทำลอตเตอรี่หล่น
หันไปดูก็พบเป็นชายลักษณะคล้ายร้อยตำรวจโทจรูลกำลังก้มเก็บลอตเตอรี่
แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ร้อยตำรวจโทจรูลหรือไม่
ค่ะ ตอนแรกบอกใช่
ครั้งแรกเลยบอกเห็นเห็นร้อยตำรวจโทจรูลเป็นคนเก็บ

พอเมื่อวานกลับคำให้การบอกว่าแค่ได้ยินมา
หันไปดูไม่ได้เห็นจังหวะตอนใครเก็บก้มเก็บ
แต่เห็นเป็นคนลักษณะคล้ายร้อยตำรวจโทจรูล

อันนี้เจ้าหน้าที่กองปราบก็ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลตรงนี้

หลังการสอบปากคำผ่านไปนานกว่า แปด ชั่วโมง
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ลงมาจากห้องสอบสวน
และให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนที่ทำข่าวตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้

เออว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์ว่ายังไงนะฮะ

แต่ยังไม่ยังไม่ขอลงรายละเอียดว่าดีอะไรยังไงนะครับ
อยู่ในระหว่างการที่รวบรวมสิ่งที่ได้ในวันนี้นะครับ
ของข้าราชการตำรวจนี้ก็เพื่อมาซักถามนะเรื่องเริ่มต้นอย่างไร
ก็ยังไม่รับสารภาพครับ
เราก็บอกเขาไปแล้วข้อที่จริงเป็นอย่างนี้นะครับ

ที่ค่อนข้างผูกพันกันพอสมควรนะครับ

คือพลตำรวจโทษธิติราชบอกว่า
ตอนนี้ถือว่าการสอบปากคำพยานทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อคดีมากนะครับ

พื้นที่กาญจนบุรีมาสอบปากคำด้วย

ขั้นตอนในการดำเนินการเกี่ยวกับคดีทั้งหมด
ตั้งแต่เริ่มแจ้งความจนไปถึงขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน
ดูว่าขั้นตอนใดบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่บ้าง
หากพบว่ามีความผิดพลาด
ก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่มีการปกป้องแม้จะเป็นตำรวจด้วยกัน
ตำรวจไม่ดีก็ไม่เลี้ยงไว้
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกแบบนี้นะครับผม
ก็เป็นการชี้แจงว่าทำไมถึงต้องเรียกตำรวจมาสอบ
อยากจะดูขั้นตอนการทำงานก่อนหน้านี้

ลอตเตอรี่นี่เป็นของครูปีชา
นะฮะส่วนทางด้าน
คนสำคัญสองคน
แล้วอย่างที่ครูปีชาบอกนี่เป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ตอนนี้ไม่เป็นเรื่องของคนสองคนแล้ว
คนไทยทั้งประเทศติดตามกันหมดแล้วนะฮะ

ครูดาวจะบอกเลยว่าเป็นฝั่งของครูปรีชาก่อน

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามสอบถามที่บ้านเนี่ย

คุณครูกลับมาจากสอนหนังสือ
พร้อมสอบถามคือทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับครูปีชา
เกี่ยวกับประเด็นที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียล
แพร่สะพัดออกมาเลยหลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่
บอกว่าเจ๊บ้าบินยอมรับสารภาพแล้วครู
อมรับสารภาพบอกว่าไม่ได้ขายลอตเตอรี่
หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ให้กับครู
ครูว่ายังไง ครูบอกว่าทราบข่าวจากสื่อต่างแล้วนะ
ครูรู้แล้วรู้แล้วส่วนตัวไม่รู้สึกกังวล
และไม่เชื่อกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าเจ๊บ้าบินรับสารภาพ
โดยยังคงยืนยันคำเดิมกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบินมาจริง
ครูเชื่อในความจริง
เมื่อวานครูปรีชาให้สัมภาษณ์หลายคนก็เก็บสีหน้าสีตา
วันนี้ทำไมครูแบบว่ายิ้มไม่ค่อยออก

แต่ต้องฟังเสียงต้องฟังเสียงครูยืนยันนะฮะ
ก็เมื่อกี้ได้ทราบข่าวในในจอทีวีนะ
แต่ก็รู้สึกเฉยเพราะว่ามันเป็นแค่กระแสนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานอยู่นะครับ
กำลังสอบ พระมาบินอยู่
ไม่เชื่อครับเพราะว่ามันเป็นข่าวคมลอยข่าวลือ
ดังนั้นเราต้องได้เห็นตาตาตาหูของเราเราจึงเชื่อ
บอกตรงนะเราไม่กังวลอะไรเลย
เพราะเรายึดหลักในเชื่อมั่นในความจริงของเรา
นะครับเราคือเรื่องจริงและเราก็ซื้อจริง
มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานด้วยความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย

เพราะว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทางด้านแม่ค้าก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย
ยืนยันเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะครับ
ว่าสิ่งที่เราทำนะคือลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของเรา
เราซื้อจริงเชื่อมั่นครับ
ยังคงมั่นใจนะผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบเร็วไหมครู
ครูปีชาบอกว่าจริงเรื่องนี้มันเป็นประเด็นแค่คนสองคน
คือตนกับฝ่ายนู้นอยากให้จบไวเหมือนกัน
เพราะว่ากลายเป็นกระแสสังคมแล้วเป็นปัญหาสังคม
บ้านสามีภรรยาทะเลาะกัน
โอ้โหคนนี้เข้าข้างฝ่ายนู้นคนนั้นเข้าข้างฝ่ายนี้
อยากให้กระแสโซเชียลต่างที่มันรุนแรง
วิเคราะห์อย่าเพิ่งฟันทงว่าใครเป็นเจ้าของ
เพราะเวลานี้ตำรวจกำลังทำงานต้องเข้ากระบวนการศาลอยู่แล้วครับ
เช่นที่คุณผู้ชมส่งมาผมชอบเนี่ย
ผมชอบที่คุณผู้ชมส่งมาข้อความนี้นะครับ
บอกว่าถ้าตัดสินแล้วออกมาว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของหวย

เพราะกระแสไปเข้าข้างทางหมวดจรูนก็เยอะพอสมควรนะฮะ
แต่ถ้ามันพลิกกลับมาที่ครูปรีชาแล้วจะยังไง

ต่อไปเป็นหมวดจรูนนะคะฝั่งของครูปีชายังยืนยันไปแล้ว
วดจรูนก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
เอาไปที่บ้านพักของหมวดจรูนกันสักหน่อยนะครับ

ขอดูเลขหน่อย จะไปซื้อลอตเตอรี่

ไปสอบถามเกี่ยวกับในโลกโซเชียลที่เขาบอกว่า
บ้าบินรับสารภาพแล้วนะครับ
วดจรูนก็บอกเพิ่งจะรู้จากสื่อนี่แหละ

แต่ถ้าสารภาพก็ดีนะ

ทีมข่าวของเราได้เกาะติดบ้านทุกหลัง
ครูปีชาแล้วก็หมวดจรูนนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
วดจรูนก็ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นข่าวนี้เหมือนกันนะครับ
บอกว่าถ้าหากเป็นเรื่องจริง

เพราะตอนนี้ตัวเองและครอบครัวยืนยันเหมือนเดิม
เป็นคนซื้อหวยสามสิบล้านค่ะ
ก็ดีก็ดีสำนึกได้ก็ดีนะผมว่าดี
สำนึกได้ก็ดี ดี
ผมมั่นใจอยู่แล้วนะผมมั่นใจในผู้จัดการสอบสวนกลางนะ
แกแกเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะผมรู้
แกเป็นคนเก่งอยู่แล้วมั่นใจเยอะแยะเลยจาก
จากหลังจากที่ไปพบท่านแล้วนะ
แล้วก็มั่นใจกองปราบก็มั่นใจด้วย

ยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนแปลง

แน่นอนว่าผมไปซื้อมาแล้วก็จะมาให้บอกเก็บได้มันคงเป็นไม่ได้หรอก

นี่แหละฮะครูปรีชาก็ไม่ใช่ครูปรีชาแล้ว

หมวดจรูนนะฮะก็บอกว่ามั่นใจนะครับ
ในคำพูดของตัวเองและมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วเมื่อวานครอบครัวก็ยังไหว้เจ้าตามปกติ
แต่บอกให้สบายใจเป็นไปไม่ได้เพราะอยู่กับบ้านดีมีเรื่องมาหา

ซึ่งเป็นวันที่แน่นอนคนก็ต้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันมาใช่ไหมนะครับ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ค่อนข้างเงียบเหงาครับ
เนื่องจากตรงกับวันไหว้ในเทศกาลตรุษจีน
แล้วก็เมื่อวานี้นะครับก็ ไม่ได้ตรงกับวันที่มีตลาดนัด
คือถ้ามีตลาดนัดเขาก็จะคึกคักไง
ถ้าปกติจะมีตลาดนัดทุกวันอังคารและวันศุกร์

แต่เมื่อวานที่เราไปสำรวจกันมาที่ เจ๊บ้าบินกับป้าพัดเนี่ย
เขาต้องไปขึ้นโรงพักให้ปากคำเนี่ย
ปรากฏเมื่อวานบรรยากาศที่ตลาดก็เงียบเหงานิดหน่อยนะครับ
จากการสอบถามประชาชนในพื้นที่ ก็บอกว่า
วันนี้คงจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายลอตเตอรี่
ก่อนถึงกำหนดการออกรางวัลในช่วงบ่ายคึกคักเหมือนเดิม

นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดของเมื่อวานนี้

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ก็ยังยืนยันว่าคดีนี้แม้ว่าข้อมูลยังเยอะอยู่
แต่จะให้จบภายในเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนนี้แหละฮะ
แล้วก็เน้นเรื่องของวิทยาศาสตร์

ใบสิบสองล้านบาทโชคดีเห็งรวย
สองใบสิบสองล้านบาทเหมือนกัน ผมมีแล้วนะฮะ
ของใครก็ไม่รู้นะฮะไม่เขียนชื่อไว้แบบนี้

ผมเขียนสลักหลังให้เองเลยไหม

อย่าลืมคุณผู้ชมนี่อยากให้ดูตรงนี้นี่

ให้เขียนชื่อแยกกันนะคะ

บรรทัศน์ที่สามเบอร์โทรศัพท์

ด้วยปากกาก็จะดีมากเลยนะคะ

เพราะว่าเขาเป็นเส้นปลุบางไว้
แต่ว่าอย่าลืมเขียนไว้นะฮะ